เขาบอกว่าเพิ่งจะออกรถใหม่มา
เวลาคุณออกรถใหม่มาคุณต้องไปเจิมถูกไหม

ก็แล้วแต่ผู้ชายคนนี้เจิมจริงค่ะ

รถชนแบบนี้เลยอยู่ในวัดนะคะพอตำรวจเนี่ยนะคะ
ของสนราชบุรณะเขาเข้าไปตรวจสอบเพราะได้รับแจ้งเหตุบอกมีรถชน
ชนอะไรอะชนสิ่งของภายในวัดสารอดอยู่ที่ซอยสุขสวัสดิ์สี่สิบสี่นะคะ
อยู่ที่กรุงเทพบ้านเรานี่แหละค่ะก็มีการประสานอาสามูลที่ร่วมกระตันยู
ไปดูที่เกิดเหตุคุณดูดิสภาพไปชนโบสถ์อะ
ที่เกิดเหตุตรงบริเวณหน้าโบสถ์นะคะเจอกับรถยนต์เก๋งยี่ห้อ
หรูเลยสีขาวชนกับรถกระบะนะคะแล้วก็มีร่องรอยความเสียหาย
ชนกับกระบะสีเขียวอยู่ที่เต็นท์หน้าโบสถ์มีร่องรอยความเสียหายที่ฐานวางพันพุ่มด้วยนะคะตรงบริเวณ
ซึ่งก็แตกหักโดยบริเวณรอบๆเองก็พังเสียหายหมดเลย
มีร่องรอยการเฉียวชนระหว่างทางโอ้โหไอ้พวกกระถางต้นไม้อะไรต่ออะไรเนี่ย
ระเนระนาดนะคะแล้วก็ยังมีรถยนต์ที่จอดอยู่ในเต็นท์อีกสักสองคัน
ก็ได้รับความเสียหายเคราะห์ดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะคะ
รถคันเกิดเหตุล่ะเป็นยังไงเขาบอกว่ามากันสองคน
แล้วคืออันนี้ตามคำบอกเล่าเขาบอกว่าคล้ายกับเหมือนกับเมาหรือเปล่าไม่แน่ใจ

ในรถมันมีขวดเหล้าขาวขวดน้ำถุงอาหารใส่บาท
แล้วก็รถของชาวบ้านคันอื่นเนี่ยอย่างที่บอกว่าเสียหายหลายคันนะคะ
สอบถามเด็กวัดคนหนึ่งค่ะชื่อช่างกี้บอกแบบนี้ว่า
ตัวเขาเนี่ยกลับมาที่วัดแล้วมาเห็นรถคันนี้ตอนแรกจริงก็จอดอยู่ดีนะ
สักพักเอ๊ะทำไมเขาออกรถแต่ออกแบบตีโค้ง
แล้วเหมือนเหยียบคันเร่งแล้วพุ่งตู้มชนดังโครม
คนขับทราบชื่อแบบนี้ชื่อนายชัดชัยกิจรื้นอายุห้าสิบสามปี
เจ้าตัวเล่าเลยบอกว่า ผมเพิ่งซื้อรถคันนี้มาเมื่อวานคุณคิง วันเดียว
เช้าวันนี้อยากจะมาหาพระอาจารย์สักหน่อยก็นิมนต์อยากจะให้ท่านเนี่ยเจิมรถ
ให้ต้อนรับปีใหม่แล้วก็อยากมาทำบุญเพื่อความเป็นสิริมงคล
ขับรถออกมานะคะมาที่วัดมาถึงที่จอด
จริงก็จะมาถามเขาแหละว่าสาราเจ้าอาวาสอยู่ตรงไหน
เขาบอกเออเขากำลังจะขับรถออกแล้วกลายเป็นว่าเหมือนเหยียบคันเร่ง
แล้วเบรกไม่อยู่อันนี้ตามคำบอกเล่าของเขานะ
ก็เลยหักหลบไปตรงที่ไม่มีคนก็พุ่งไปชนในสารา
ไม่งั้นเนี่ยอาจจะแย่กว่านี้ลองฟังเขาเล่าดูค่ะ จอด อืม มาทำปุ๊บแต่ปุ๊บก็เหยียบเลย มันมันขึ้นมาเลย แล้วมันก็วนมาอย่างนี้แหละครับ

ตอนนี้รอเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบก่อน
เจ้าที่ตำรวจก็มีการเชิญตัวคนขับไปสอบสวนเพิ่มเติมสอบสวนเพิ่มเติม
แล้วก็ยกรถคันที่เกิดเหตุนี่แหละ

ก็ต้องไปคุยกันแล้วค่ะว่าจะรับผิดชอบค่าเสียหายกันอย่างไร
แล้วก็วัดเองก็พังเสียหายด้วยนะโบสถ์อะ
แค่วันเดียวจากรถใหม่กลายเป็นรถเก่าเลยนะฮะ